ที่ได้สูญเสียคุณพ่อคุณแม่จากเหตุการณ์เพลิงไหม้นะคะ
ซึ่งวันนี้ค่ะเธอได้เดินทางไปรับศพ
เพื่อนำมาทำประกอบพิธีบำเพ็ญกุศล
ที่วัดโพธารามจังหวัดราชบุรีค่ะ
นักแสดงสาวตินาสุพนาศพร้อมครอบครัว
เคลื่อนศพของพ่อและแม่ไปบำเพ็ญกุศล
ที่วัดโพธารามจังหวัดราชบุรี
หลังแพทย์สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ
ทำการชนะสูตรศพจากเหตุเพลิงไหม้ร้านเต้าหู้ดำ
เมื่อคืนที่ผ่านมากลางตลาดเทศบาลเมืองโพธาราม
ขณะที่ครอบครัวจิตตลีลายังคงเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
และมีพิธีรดน้ำศพเมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาที่ผ่านมา
ท่ามกลางญาติพี่น้องคนสนิทที่เดินทางไปร่วมพิธี
และให้กำลังใจครอบครัวอย่างต่อเนื่อง
ก่อนจะมีพิธีสวดพระอภิษฐรรมในเวลา สิบเก้านาฬิกา
โดยผู้สื่อข่าวบันเทิงไทยรัฐได้รับการเปิดเผยเพียงสั้น
จากผู้จัดการส่วนตัวของตินา
ว่านักแสดงสาวยังมีกำลังใจที่เข้มแข็ง
พร้อมฝากขอบคุณทุกคนที่ส่งความห่วงใยมาถึง
ในขณะที่เพื่อนร่วมวงการบันเทิงอย่างออมสุชา
โพสต์ข้อความแสดงความเสียใจกับครอบครัวของตินา

เช่นเดียวกับไม้พี่รัฐที่ขอให้เพื่อนเข้มแข็ง
ล่าสุดตินาสุพนาศโพสต์อินสตาแกรมส่วนตัว
เรียนเชิญพี่น้องร่วมสวดพระอภิษฐรรมศพ
และไว้อาลัยแด่คุณพ่อสมชายและคุณแม่ปิยวัลจิตตลีลา
ที่สาลาหนึ่งวัดโพธารามจังหวัดราชบุรี
ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่หนึ่งตุลาคมเวลาสิบเก้านาฬิกา
และจะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพในวันที่สองตุลาคมเวลา สิบหกนาฬิกา
พร้อมกันนี้นักแสดงสาวยังขอขอบคุณทุกกำลังใจ

และสัญญาต่อคุณพ่อคุณแม่ผู้ล่วงลับ
เข้มแข็งและเป็นคนดีตลอดไป
นอกจากคุณไม้พี่รัฐแล้วก็คุณออมสุชาแล้วนะคะ
ยังมีคุณเจรนาด้วยที่แสดงความเสียใจ
ยังไงก็แล้วแต่ค่ะทางรายการของเรานะคะก็ต้องขอแสดงความเสียใจ
แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับคุณตินาด้วยนะคะ ใช่ค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ สู้ๆกันต่อไปเนาะต้องเข้มแข็งนะคะ